สงกรานต์แบบนี้ใครมีบ้านอยู่แล้วต้องไปต่างจังหวัดกลับภูมิลำเนาแล้วเป็นห่วง
บ้านเราจะเป็นอะไรไหมนะจะไฟไหม้จะขโมยขโจรขึ้นหรือเปล่า
ไม่เป็นไรตำรวจช่วยได้ในเช้านี้ต้องรู้
มาเริ่มกันที่โครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจในช่วงเทศกาลสำคัญครับ

เชิญชวนนะเชิญชวนพี่ป้าน้าอาปู่ย่าตายายฝากบ้านไว้กับตำรวจครับ
ฝากบ้าน สี่จุดศูนย์ นี่เขาเรียกแบบนั้น
ติดต่อได้สามช่องทางทั้งติดต่อกับสถานีตำรวจใกล้บ้านทุกแห่ง
หรือจะแจ้งผ่านศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน หนึ่งเก้าหนึ่ง ก็ได้เหมือนกัน
โดยเจ้าหน้าที่ครับจะสอบถามข้อมูลแล้วก็ส่งรายละเอียดไปยังสถานีตำรวจ
และติดต่อกลับผู้แจ้งเพื่อดำเนินการให้ครับ
โดยตำรวจจะออกตรวจตราระวังป้องกันเหตุตามวงรอบนะครับ
และคอยสอดส่องความผิดปกติ ผิดปกติของบ้านที่เข้าร่วมโครงการ
เบื้องต้นเนี่ยเทศกาลสงกรานต์ปีนี้มีประชาชนที่แจ้งเข้าร่วมโครงการแล้ว สามพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลังทั่วประเทศครับ
ส่วนใครเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วป่วยไม่สบายไม่ต้องห่วงครับ
ทางสำนักงานประกันสุขภาพบอกว่าผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบ
หากเกิดเจ็บป่วยฉุกเฉินจะป่วยเล็กป่วยน้อยป่วยขั้นวิกฤตเนี่ยใช้บัตรประชาชนใบเดียวไปรักษาได้ทุกโรงพยาบาล
กรณีเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตก็สามารถใช้สิทธิ์ยูเซปเข้ารักษาที่โรงพยาบาลใกล้ที่สุดได้ทันทีครับ
ทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชน ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง
และเมื่อพ้นวิกฤตก็สามารถติดต่อกับโรงพยาบาลตามสิทธิเพื่อรักษาต่อเนื่องได้จนกว่าจะสิ้นสุดการรักษาฟรีเหมือนกันครับ
แต่สิ่งที่สำคัญผู้ประกันตนเนี่ยต้องพกบัตรประจำตัวประชาชนติดตัวไว้ด้วยนะครับ
และพายุฤดูร้อนก็ยังต้องเตือนกันอยู่ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ
ตั้งแต่ สิบห้าถึงสิบหก เมษายน ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยและทะเลจีนใต้ครับ
มันจะหอบเอาความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ มาปะทะเข้ากับอากาศร้อนถึงร้อนจัด
จะทำให้ตอนบนของไทยมีพายุฤดูร้อนพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางแห่งครับและจะมีฟ้าผ่าด้วยนะก็ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องเลยครับแล้วก็ต้องเตรียมป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ไว้ด้วยครับ